สัปดาห์นี้คุณเชอรี่ลานะคะ ติด ภารกิจก็เลยส่งอีกหนึ่งสาวสวยนะคะ ค่ะ

สดีค่ะน้องเฟื่องวันนี้รับหน้าที่แทนคุณเชอรี่นะคะ
แล้วก็อยู่กันไปยาวตลอดทั้งสัปดาห์นี้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีวันลอยกระทง
วันนี้เจอเจอกับใบตองแทนเชอรี่รับประกันว่าไม่มีน้อยหน้าเหมือนกัน
เพราะว่าข่าวบันเทิงเราอัดแน่นอัดเต็มค่ะ

สำหรับคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวคนสวยคนเก่งอย่างสาวพลอยพลอยพันธุ์
คนนี้ก็เป็นภรรยาสาวของคุณปีเตอร์คอฟเดเรนเดอร์
ที่มีประเด็นเรื่องคาราคาซังกันมากมายนะคะ
แต่ว่าตอนนี้เธอบอกว่าเธอตั้งใจมุ่งมั่นที่จะสร้างครอบครัวนะคะ
เพื่อว่าให้เป็นแนวทางสำหรับสองเสือน้อย
อย่างพูมาแล้วก็แพนเตอร์จนไม่มีเวลาที่จะคิดถึง

และก็เปิดตัวในฐานะนักเขียนหน้าใหม่
ก็แทบจะไม่มีเวลาพักผ่อนกันเลยทีเดียว

เกิลมัมคนเก่งอย่างพลอยพลอยพันธุ์นะคะ
ก็ยังขอเดินหน้าลุยธุรกิจใหม่
ด้วยการทำอาหารเสริมเพื่อความงาม
ตอบโจทย์คนรักสุขภาพเต็มเลยค่ะ
โดยเจ้าตัวนะคะก็เผยว่าตั้งใจที่จะวางรากฐานไว้
เพื่ออนาคตของสองทายาทตัวน้อย
อย่างน้องแพนเตอร์และก็น้องภูมา
ที่ตอนนี้ก็กำลังอยู่ในวัยน่ารักเลย

ส่วนความสัมพันธ์ที่ยังคงคลุมเคลือ
ก็จนถึงวันนี้ค่ะต้องบอกเลยว่าฝ่ายชายเนี่ย

ตามที่เคยให้สัมภาษณ์ไว้ในงานอีเวนต์ก่อนหน้านี้เลย
ซึ่งเธอก็บอกว่าจริงไม่ได้กังวลนะคะแล้วก็พร้อมเสมอ
ถ้าหากฝ่ายชายจะติดต่อกลับมานั่นเอง
ยังค่ะยังค่ะ ยังเลยค่ะ ยัง มีการติดต่อเข้ามาบ้าง ก็ยังเงียบอยู่
งียบอยู่ค่ะพลอยรอมานานแล้วนะคะแต่ว่าคือตอนนี้พลอยก็เดินหน้าไปแล้วเพราะว่า
ตอนนี้ต้องทั้งทำงานเยอะแล้วก็เลี้ยงลูกด้วยคือตอนนี้คือถ้าเกิดว่าเขาจะทำอะไรก็เดี๋ยวเขาก็เข้ามาแล้วกันเพราะตอน
ไม่มีเวลาจะไปนั่งตามไปนั่งเคลียร์อะไรกับใคร
เอาแค่ว่าเขาพร้อมแล้วเขานัดเราเข้ามา
แล้วก็มีวางหัวข้อกันว่าจะคุยเรื่องอะไรบ้าง
อย่านอกเรื่องเพราะนอกเรื่องแล้วเดี๋ยวมันจะยิ่งแบบไปกันใหญ่
แล้วก็จะไม่ได้ผลสรุปที่มันสมควรจะเป็น
แล้วก็ทุกอย่างเนี่ยคืออยากให้เบส
เพื่อความสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเด็ก

ก็คือพยายามจะทำให้มันออกมาดีที่สุดนะ
นะคะจะได้พอพร้อมทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว
เราจะได้มีเวลาอยู่กับลูกให้มันมากขึ้นจริง
เพราะว่าเด็กเนี่ยคือเขาต้องมีความมั่นคงทางจิตใจ

แล้วก็จะได้ไม่ต้องไปโฟกัสเรื่องของแบบอะไรที่รำคาญจิตใจ
อะไรที่มันกังวลรกก็ตัดทิ้งไปนะคะดูแลลูก
แล้วก็ตั้งใจเดินหน้าเขาเรียกว่าเป็นการสร้างครอบครัว
แล้วก็เตรียมความพร้อมเพื่อกับสองเสือน้อยสุดน่ารักนั่นเอง